ด้านภาคเอกชนมีการปลูกฝังให้คนรุ่นใหม่ตระหนักถึงภัยร้ายของอุบัติเหตุนะคะ
ด้วยการเปิดโอกาสให้ทั้งนิสิตนักศึกษานั้นช่วยกันเสนอแผนรณรงค์
การลดอุบัติเหตุในรั้วมหาวิทยาลัย
รวมทั้งนำไปเปิดโอกาสให้เรียนรู้ในสนามจริงด้วย

นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเรียนรู้ระบบความปลอดภัยของรถยนต์โตโยต้า
ขณะที่ขับขี่อยู่บนท้องถนน ผ่าน Safety Simulator ที่ Toyota Mega Web
ศูนย์จัดแสดงนวัตกรรมของโตโยต้าในประเทศญี่ปุ่น
เมื่อสวมแว่นตาพาโนรามาที่มองเห็นได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา
ระบบจะพาท่องไปบนท้องถนน โดยขับผ่านสถานการณ์ต่างๆ อย่างเช่น
เมื่อรถออกนอกเลนก็จะมีระบบเตือนภัยคนขับ
กรณีที่มีคนตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด ระบบเบรกจะทำงานอัตโนมัติ
และยังมีระบบลดผลกระทบจากอุบัติเหตุหากเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก็จะให้เกิดน้อยที่สุดค่ะ
ผมไม่เคยขับรถเนอะก็จะมีความคิดแบบว่าในใจว่าแบบการขับรถเป็นอะไรที่ยาก
ก็ข้างนอกถนนด้วยอะครับ แต่พอเราเจอระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่ใช่ช่วยให้เรา

เราก็จะเหมือนกับรู้สึกว่ามันเป็นระบบที่ปลอดภัยมากขึ้น
ทำให้เรารู้สึกว่าเรากล้าที่จะขับรถมากขึ้น
อย่างเช่นเราได้เห็นก็ว่าก็จะมีการที่รถหยุดอัตโนมัติ
เมื่อมีคนข้ามถนนหรือมีสิ่งกีดขวางอยู่บนถนน
รถก็จะหยุดให้อัตโนมัติครับ
ด็กๆยังได้ทดสอบประสิทธิภาพของรถยนต์ไฮบริด
เทียบกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันธรรมดา
การมาที่นี่ทำให้พวกเขาได้รู้ว่า

มีความสำคัญต่อการขับขี่มาก
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมาก
ที่ได้มาศึกษาที่นี่นะครับ
นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญทั้ง สี่ คนนี้
มีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์จริง

จากผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น
การสื่อสารว่ากรวยมีชีวิตและเปรียบเสมือนคน
ถ้าหากขับรถเร็วและไปชนกรวย

คลิปวิดีโอที่เยาวชนกลุ่มนี้ผลิตขึ้น
มีเป้าหมายเพื่อลดอุบัติเหตุในรั้วมหาวิทยาลัย ที่มาจากการขับขี่รถเร็วเกินไป พวกเขาวางแผนประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้โครงการโดย
เจาะกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุดทำให้มียอดผู้ที่เข้าถึงสื่อประชาสัมพันธ์ทางโซเชียลมีเดียหลายแสนคน และผลสำเร็จของโครงการคือการลดอุบัติเหตุได้จริง
และการใช้ความเร็วก็ลดลงถึงร้อยละเก้าสิบหก
ที่ต้องการปลูกจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่
ตระหนักถึงปัญหาอุบัติเหตุทางถนน
และใส่ใจแก้ปัญหาด้วยการลงมือปฏิบัติจริง
หลังจากนี้เด็กๆกลุ่มนี้จะนำประสบการณ์ที่ได้รับ
ไปปรับแผนประชาสัมพันธ์รณรงค์ลดอุบัติเหตุในมหาวิทยาลัย
ให้สมบูรณ์และได้ผลมากขึ้น
กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน